ใกล้วันเลือกตั้งจริง สิบสี่ พฤษภาคม
คนยิ่งเป็นห่วงโอ้ยห่วงหลายเรื่องคุณผู้ชม
อีกหนึ่งเรื่องคือสภาพอากาศเพราะมีการแชร์กันว่า

แต่ว่าเรื่องนี้กรมอุตุนิยมว่ายังไงเดี๋ยวมาฟังกัน
อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมใครใช้น้ำมันดีเซล
สัปดาห์หน้ามีข่าวดีนะติดตามในเช้านี้ต้องรู้ ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบน.ครับมีมติเห็นชอบให้ปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลลงอีกลิตรละห้าสิบสตางค์มีผลในวันจันทร์ที่สิบห้าพฤษภาคมนี้ก็คือจันทร์หน้าแหละทำให้ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลจะอยู่ที่ลิตร
ครั้งที่สองในรอบเดือนพฤษภาคม
และลดเป็นครั้งที่หกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เป็นผลมาจากราคาน้ำมันในตลาดโลกลดลงต่อเนื่อง
และตอนนี้สถานะของกองทุนน้ำมันเริ่มดีขึ้น
ติดลบต่ำกว่า แปดหมื่น ล้านบาทแล้วครับ
ส่วนเรื่องนี้ต้องแก้ความเข้าใจผิดกันหน่อย
กรณีที่มีการแชร์ข่าวว่าฝนจะชุ่มฉ่ำวันเลือกตั้ง
มาพร้อมกับพายุสองลูกขนาบซ้ายขวา
และจะมีพายุหมุนเขตร้อนสองลูกก่อตัวในอ่าวเบงกอ
และในทะเลจีนใต้ช่วงวันที่ แปดถึงสิบสาม พฤษภาคมนี้
แต่เรื่องนี้กรมอุตุนิยมวิทยาครับชี้แจงว่า
ช่วง เก้าถึงสิบห้า พฤษภาคมไม่มีพายุฤดูร้อน

พบเพียงพายุก่อตัวในอ่าวเบงกอ

คาดว่าจะทวีความรุนแรงเป็นพายุไซโครนโมคา
และไม่มีแนวโน้มเคลื่อนเข้าไทย
ส่วนในทะเลจีนใต้ไม่มีพายุเกิดขึ้น
มีเพียงหย่อมความกดอากาศต่ำเท่านั้นครับ
แต่ว่าไทยเนี่ยคุณผู้ชมจะได้อิทธิพลมีฝนตกพายุ

ร้อยละหกสิบของพื้นที่ครับ

อย่าเชื่อเพจทำใบขับขี่ปลอมที่กำลังระบาดหนักนะคุณผู้ชม
โดยโฆษกรมการขนส่งทางบกบอกว่า
ทางกรมเนี่ยยังคงตรวจสอบเพจมิจฉาชีพที่รับทำหรือว่ารับต่ออายุใบขับขี่ออนไลน์
และดำเนินทางกฎหมายอย่างจริงจังและต่อเนื่องครับ
ดำเนินคดีไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย
และยังตรวจสอบอีก สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพจ
ซึ่งก็ได้เตือนประชาชนอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาด
โดยเพจมิจฉาชีพเนี่ยเขาจะมาหลอกว่า
ออกใบขับขี่ได้โดยไม่ต้องไปสำนักงานขนส่ง
แต่เรียกค่าดำเนินการ หนึ่งพัน ถึง หกพัน บาท
พอได้เงินแล้วเนี่ยคุณผู้ชมกลายเป็นว่า

หรือบางทีก็ได้ใบขับขี่มาแต่เป็นใบขับขี่ปลอม
ถ้านำไปใช้เนี่ยนะมีโทษใช้เอกสารราชการปลอม
โทษจำคุก หก เดือนถึง ห้า ปี
ปรับ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ